โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลรัชธานีออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
หลังจากมีข่าวในโลกออนไลน์ที่แชร์กันไปนะครับ
บอกว่ามีคุณย่าคุณย่าได้พาหลานสาววัยสี่ขวบ
เป็นลูกสาวของลูกชายแต่ทีเนี้ยแม่ของเด็กเนี่ย
เขาเป็นชาวสปลาว แล้วพ่อ ก็ไม่ได้ไปแจ้งเกิดไว้ให้กับเด็กด้วย
อืมแต่ทีเนี้ยหลานสาวเนี่ยมีลักษณะของอาการก็คือตาเนี่ยนะฮะ
มีดวงตาข้างหนึ่งนะครับบวมปูดล้นออกมาจากเบ้าตาเลยนะ
คือเจ็บหนักอะพาไปโรงพยาบาลแต่เด็กพ่อไม่ได้แจ้งเกิดเอาไว้อืม
นะฮะสองข้างเลยนะฮะบวมปูดออกมาเลยนะครับ เด็กก็ทรมานอย่างหนักนะครับ
พอย่าพาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ตรวจอาการขั้นต้นเนี่ย
บอกว่า ค่ารักษาทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะประมาณ แปดพัน บาท
ตามข่าวจากโลกโซเชียลก่อนนะอ่าเขาบอกว่าพอย่าบอกว่าโอ้โห
ไม่มีเงินหรอกมีเงินก็แค่เบี้ยยังชีพคนชราหกร้อยบาทนะ
กับถูกทางเจ้าหน้าที่พูดจาคล้ายลักษณะเหมือนกับปฏิเสธการรักษา ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องพาเด็กเนี่ยกลับไปทั้งทั้งที่สภาพดวงตายังเป็นอย่างนี้
สองข้างอย่างนี้ครับบวมปูดออกมาเยอะเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วมีคนใจบุญที่เขารู้เหตุการณ์นะครับ
ก็คือเสียร้านดาวกาแฟแล้วก็คุณบินบรือฤทธิ์นะดาราจิตอาสานะครับ
มาให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
เมื่อวานนี้ย่าก็เลยพาหลานไปตรวจไปรับการรักษาอีกครั้งหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานีนะครับ
แพทย์กับพยาบาลก็ดูแลรักษาให้เต็มที่เรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับหลังจากที่มีการแชร์ข่าวในโลกออนไลน์
ก็มีคนใจบุญมาช่วยเหลือนะครับ คุณย่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าหลานสาววัยสี่ขวบเนี่ยนะ
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาย่าพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็ที่นี่แหละสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานีนะครับ
ทีนี้เจอเจ้าหน้าที่เขาขอเอกสารทำประวัติคนไข้
แต่หลานสาวไม่ได้แจ้งเกิดเอาไว้พ่อไม่ได้ไปแจ้งเกิดให้
พ่อเนี่ยเป็นคนไทยแม่เป็นชาวสปลาว
ก็เท่ากับว่าไม่มีสิทธิ์ในการรักษา ตามลักษณะของ คนไทย
ทางโรงพยาบาลย่าบอกนะครับบอกว่าต้องจ่ายเงินค่ารักษา แปดพัน บาท
โรงพยาบาลบอกแต่ย่ามีเงินติดตัวมาแค่หกร้อยบาท
เจ้าหน้าที่บอกให้ย่าไปติดต่อแผนกสังคมสงเคราะห์
แต่ตอนนั้นหลานสาวก็ร้องงอแงหนักนะครับ
แล้วอันนี้ย่าเขาอ้างนะย่าบอกว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ย
มาบอกกับย่าว่าทำไมไม่ไปรักษาฝั่งลาวล่ะ
คล้ายกับเหมือนกับจะปฏิเสธการรักษาย่าก็เลยตัดสินใจพาหลานกลับบ้าน

มารักษาหลังจากที่มีคนช่วยเหลือนะฮะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
อุบลรัชธานีท่านเล่าให้ฟังว่าแบบนี้ครับ
ผู้ป่วยก็คือเด็กหญิงอายุสี่ขวบคนนี้เนี่ยมารักษาอาการด้วยเรื่องตาโปน
เป็นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วโดยมีใบส่งตัวมาจากโรงพยาบาลเขมราช
เข้าตรวจที่แผนกจักษุแพทย์ แล้วแพทย์ก็แนะนำสาเหตุแนะนำหาสาเหตุ
แล้วก็แจ้งว่ามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ แปดพัน บาท
แต่เนื่องจากผู้ป่วยไม่มีเลขสิบสามหลักก็คือบัตรประชาชน
แต่ย่ายืนยันว่าเด็กเขามีพ่อเป็นคนไทยแต่ไม่ได้ไปแจ้งเกิด
ก็เลยแนะนำว่ายังไงทางโรงพยาบาลบอกว่าขอให้ไปที่สังคมสงเคราะห์ก่อนไหม
จะได้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาล
แล้วก็มาทราบภายหลังว่าพอแนะนำไปย่าได้พาผู้ป่วยกลับบ้านเลย
เนื่องจากกังวลเรื่องค่ารักษาแล้วเด็กก็ร้องงอแงอยากกลับบ้าน
ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ได้ปฏิเสธการรักษา
แต่ว่าแนะนำว่าให้ไปติดต่อสังคมสงเคราะห์จะได้มีคนช่วยเหลือ
ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยปกติช่วยเหลืออยู่แล้วไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ
อย่างชาวต่างชาติเนี่ยทางผอโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์บอกว่า
ช่วยเหลือไปเนี่ยปีนึงคิดเป็นงบประมาณก็สิบกว่าล้าน
แต่วันนั้นอาจจะมีการสื่อสารที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้
คุณย่าก็เลยเห็นหลานงอแงด้วยก็เลยพากลับบ้านก่อน
แต่ตอนนี้รักษากันเรียบร้อยแล้ว นะคะโอ้โห
ตาบวมจริงอะเห็นภาพเนอะ